วันนี้ประกาศตัดสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปียพรแสงโกศึกนะฮะแล้วก็คุณนรงเลิศกิจสิริ
เขาได้แถลงข่าวปมดราม่าของเชอเอม
ชยานธนุษย์นะฮะสอนทัศน์หมายเลขแปดสิบสองเนี่ย
โดยมีใจความว่ากฎระเบียบขององค์กรมีชัดเจน
โดยเฉพาะข้อที่ ห้าจุดสองเก้า อะ ว่าด้วย
เรื่องห้ามผู้ประกวดเนี่ยนำพี่เลี้ยงเข้ามาในองค์กร
เพราะทางกองมีพี่เลี้ยงประจำกลุ่มนางงามอยู่แล้ว
ทุกคนรับทราบแล้วก็มีการเซ็นสัญญาชัดเจน
นางงามกล่าวเนี่ยนะครับเขาว่าอย่างนั้น
สามารถพิสูจน์ได้ตามกระบวนการยุติธรรม
ที่ว่าคุณเคนเข้ามาประชุมไม่เกินห้าครั้งนั้นก็ไม่จริง
เพราะอะไรฮะมันมีกล้องวงจรปิด
มันมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการเข้าประชุมหลายต่อหลายครั้งครับ
เข้าประชุมเฉพาะงานขายนั้นไม่จริง
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะประชุมแค่เรื่องการขาย

แล้วก็เรื่องเข้าพบกองน้องนางงามติดต่อผ่านพี่เลี้ยงประจำกลุ่มว่า
พี่นะเพื่อปรึกษาเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
ในการรักษาความลับยกเว้นคุณเคนซึ่งได้รับเอกสารไปแล้วเนี่ย
แต่ไม่เซ็นส่งกลับเขาก็ว่าอย่างนั้น
โดยทางกองเนี่ยก็พยายามตามเอกสารมาโดยตลอดเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องที่คุณอ้ำสนิทกับผู้เข้าประกวดอีกท่านหนึ่ง
ไม่มีสิทธิ์ใดในการยกมือให้คะแนนน้องด้วยซ้ำไป ครับ
สุดท้าย เรื่องตัดสิทธิ์น้องในฐานะผู้เข้าประกวด
จากสัญญาของทางกองเนี่ยที่ระบุว่าห้ามมีพี่เลี้ยงส่วนตัวนะ
วันนี้ทางกองขอประกาศตัดสิทธิ์อย่างเป็นทางการ
แล้วก็ไม่มีการฟ้องร้องใดนะฮะขณะเดียวกันก็มีการปล่อยแชท
หลุดออกมากว่าเจ็ดสิบเก้าหน้าโอ้โห โดยเป็นข้อความแชทเอ่อ
สิทธิชัยอยู่ด้วยมีการพูดคุยกันมานาน
มีการวางแผนเตรียมการกันมาเป็นเดือนตั้งแต่กรกฎาคม
นะเรื่องการผลักดันเชอเอมแล้วก็นินทาผู้เข้าประกวดคนอื่น อืม
นะครับทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริง
ดังกล่าวว่าเป็นความจริงหรือไม่งานนี้ก็เลยทำเอาทวิตเนี่ยเดือดมากเลยนะฮะ
พุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

เนี่ยนะฮะไปฟังเสียงไปฟังเสียงดู
เรียนคุณชญานุษย์สรทัศน์ปรากฏว่า
ระหว่างการประกวดท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัย
เรววิโรจน์หรือเคนซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัว
หรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอก

ได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวด
การกระทำของท่านจึงเป็นการผิดข้อตกลง
ดังนั้นทางกองประกวดจึงขอใช้สิทธิ
ตัดสิทธิ์ของท่านในการประกวดรอบสามสิบคนสุดท้าย
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือเรื่องมันมีที่มาที่ไป
ใช่ไหมฮะก็คือทางน้องเชอ
น้องเชอเอมเนี่ยเขาก็เป็นผู้กฎหมายเลขแปดสิบสองใช่ไหมค
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือติดสามสิบคนสุดท้าย
ว่าเขาจะเป็นสามสิบ ยี่สิบ สิบห้าจนถึงคนคนได้มงถูกไหมคะ
ปรากฏก็มีคนเรื่องเกิดขึ้นมาคืนคืนนึง
ก็มีคนแบบว่าเข้าไปแบบบอกพี่ปุ๋ยนี่แหละว่า
เออมันยุติธรรมเหรอมันใช่เหรอมีคนนี้
แบบหนักใจแล้วไม่รู้จะพูดหรือไม่พูดดี
แต่ตอนนี้ตัดสินใจพูดแล้วกันเพราะอยากให้ทุกคนเป็นธรรม
ก็บอกว่าน้องคนนี้มีพี่เลี้ยงอยู่ในกองประกวดด้วยนะ

ใช้คำถามนางงามเพื่อทดสอบความเป็น
มีปฏิพันธ์ไหวพลิบของน้องอะไรอย่างนี้

กับอีกยี่สิบเก้าคน

ก็แล้วแต่กองประกวดละกันว่าจะว่ายังไงต่อ
พอกองประกวดรู้ก็ก็คือมีการอะ

น้องก็ออกมาพูดเมื่อวาน
ว่าจะมีว่าตกลงคนนี้เป็นอะไรยังไง
คือก่อนที่จะมีการพูดเนี่ย

มีการขัดขวางจากกองประกวด

น้องก็จะไปแถลงที่สี่แยกอโศกแล้วกัน

คุณเคนเป็นแค่โบรกเกอร์
ดูแลกันแบบชอบพอกันจะให้หางานให้

คุณก็ได้การสละสิทธิ์หรือไม่สละสิทธิ์ก็แล้ว
แต่คุณอยากให้คุณสละสิทธิ์ออกจากกองประกวดไป

น้องผิดอะไรล่ะก็ให้กองก็โยนมาให้กองประกวดวันนี้ว่า
ถ้าเกิดเห็นว่าน้องไม่ถูกไม่ควร

ถึงวันนี้ที่คุณทางกองประกวดทาง

ซึ่งก็เป็นประเด็นที่

ก็คือทางน้องเชอเอมเนี่ย

นะแล้วก็เข้าไปสู่รอบลึกแล้วกำลังเข้าไปลึกเสร็จ

ทางฝั่งของคุณปุ้ยก็เอาข้อมูลออกมาเปิดเลย
ทำไมทำร้ายตัดสินมันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่
หรือเอาจนวันนี้กองประกวดก็เอาหลักฐานที่เจ็ดสิบเก้าหน้านั้น

ก็คือแชทในกรุ๊ปเนี่ยแล้วก็มีคนเนี่ย

ปุ้ยบอกว่ามี เออแต่ยังไม่ได้เปิดให้ดูใช่ไหม แต่อยากดูนี่ไง มี เปิดให้ดู
นั่นแหละแล้วก็จนวันนี้จนไปถึงเรื่องราวต่างในคือน้องเขาเป็นนางแบบ
จนวันนี้อย่างพี่โต้งหนึ่งในนั้นพี่โต้งชัชวิน พี่โต้งโต้ง
พี่โต้งก็ออกมาพูดคุณแม่ดูดูวอร์ดิ้งที่พี่โต้งพูดดู
นี่คือสิ่งที่พี่โต้งพูด ฝากถามน้องด้วยว่าจ้างช่ำผม
มาทำให้เพื่อไปงานช่างมาช้าไปสิบนาทีแต่ก็ทำได้ทุกอย่าง
ตามเวลาและสวยดังใจเป๊ะแต่จบงานน้องเนี่ยมาบอกช่างว่า
ขอจ่ายเงินครึ่งเดียวเพราะอะไร อ๋อเหรอ เพราะพี่มาสาย เออทีพี่อะไรเนี่ย
ได้นัดน้องมาทำงานให้แล้วน้องมาสายเป็นสิบสิบนาทีเนี่ย
ทำไมน้องไม่ลดค่าตัวพี่บ้างล่ะคะ อยากเชียร์อยากชมอยากชอบอ๋อ
ก็เชิญตามสบายแต่ช่วยถามหาความจริงจากคนในวงการที่เคยทำงานกับน้องกันบ้าง
ว่าพวกพี่พี่เนี่ยรู้สึกกันยังไงกับน้อง ไม่นางนาง
น้องก็เป็นน้องเป็นนางแบบแต่คือคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องเป็น นางนางแบบเป็นนางงามที่มาจากวงการนางแบบ
จนคนก็เลยบอกว่าก็ไปดูแล้วกันว่าน้องเป็นคนยังไงเนี่ยก็จนแบบตอนนี้ก็คือแบบเป็นสองฝ่ายไง

คือตอนนี้มันก็ค่อยเป็นประเด็นไปเรื่อย ก็คือต้องรอที่พี่หนุ่มบอกเลยว่าต้องรอดูเอกสารที่บอกว่ายอมรับว่า
ตกลงคุณเป็นหนึ่งในคณะการทำงานกองประกวดหรือเปล่า

เพราะว่าป้องกันการรั่วไหลของความลับ
เพราะมันจะเวทีจะไม่ศักดิ์สิทธิ์พูดง่าย

ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็บอกว่ามีอีกคนนึง
น้องอีกคนนึงใช่ไหมชื่อน้องน้องแพรว

ก็ไปรู้จักกับคนที่อยู่ในกองประ
แต่น้องก็ออกมาพูดแล้วว่ามันเป็น
คือก่อนหน้านี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขารู้จักกับคนนี้

ซึ่งมันก็เอาตรงก็สุดท้ายก็คือมัน
มันเหมือนคล้ายกับว่าถ้าเกิดหนูจะไปทำงานบริษัทพี่หนุ่มอะ
แต่แต่แม่หนูรู้จักกับพี่หนุ่มอย่างนี้

แล้วก็เอสอาร์ต้องมาสัมภาษณ์หนูอย่างนี้

แล้วพี่เช้ารู้เรื่องปุ๊บพี่เช้ารู้สึกว่าไม่แฟร์ อ่า

สมมุติถ้าเกิดหนูเข้าไปทำงานในบริษัทพี่หนุ่ม
ซึ่งแม่หนูเป็นเอสอาร์อย่างนี้
มันก็ดูแบบ ถึงแม้จะแบบมาบอกหมดแล้วว่ามีกฎกฎิกาอะไรบ้างมัน
คนก็คลายสงสัยไปได้ว่ามันจะมีรับลมคมในเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อย่างพี่เช้านี้ก็รู้จักกันในกองเหมือนกันด้วย

คือคือมันเลยทำให้การปลูกครั้งนี้มันดูเป็นแมสมาก
โอ้โฮ